สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวซุปเปอร์สราค่ะ
วันนี้มาในธีมของการออกกำลังกาย
จะต้องเป็นผู้นำในการเต้นอาราบิกแดน
เพราะว่าวันนี้คือวันอนามัยโลก

เพราะว่าช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงมาก
พื้นที่กรุงเทพมหานครฟ้าเปิดค่ะอากาศค่อนข้างร้อน
ก็เลยสามารถออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้งได้
แต่ว่าพี่น้องพื้นที่ภาคใต้รออีกสักประมาณ สองสาม วันแล้วกันนะคะ
ฟ้ามันจะเปิดขึ้นมาให้ออกมาข้างนอกได้
แต่ณวันนี้สิคะฝนมันยังคงมีนะแต่จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ
ดูเรื่องของฝนที่ภาคใต้ค่ะจากภาพถ่ายดาวเทียมณช่วงเวลานี้
แทบไม่มีเมฆเลยนะในภาคใต้แต่ก็เจอเมฆเหมือนกันนะคะ
แถวทะเลค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งอ่าวไทยแล้วก็อันดามัน
ฝนลดลงแบบนี้ในพื้นที่ภาคใต้เพราะว่าลมทะเลเขาอ่อนกำลังลงค่ะ
แล้วฝนที่จะเกิดขึ้นในภาคใต้จะเกิดขึ้นช่วงประมาณบ่ายค่ะ
ก่อตัวในทะเลก่อนหลังจากนั้นจะพัดพายกพลขึ้นบกกันมาค่ะ
ช่วงบ่ายจนถึงค่ำฝนในภาคใต้เกิดขึ้นได้ตั้งแต่นู่นแหละค่ะ
ชุมพรลากยาวมาจนถึงนราธิวาสเลยนอกจากฝนภาคใต้แล้วเนี่ยนะคะ
ที่เราจะต้องระมัดระวังเพราะว่าฝนเขาเกิดมาสองสามวันแล้วใช่ไหม
เราต้องระวังภัยธรรมชาติที่จะตามมาจากฝนค่ะ
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่ม
ระวังยาวไปจนถึงสัปดาห์หน้าได้เลย
ส่วนภาคเหนือมีฝนหลงเข้ามาเหมือนกันนะคะ
ฝนที่หลงเข้ามาในภาคเหนือจะมาแถวแถวฝั่งตะวันตกของภาคเหนือค่ะ
แถวแม่ห้องศรและแม่ห้องศรและเชียงใหม่
ฝนที่เข้ามาแบบนี้เกิดจากลมค่ะลมด้านบนค่ะ
พัดเข้ามาปุ๊บมาเจอกับความร้อนและความชื้นในประเทศไทยเสียดสีกันฟุบฟับฟุบฟับ
แบบนี้กลายเป็นฝนฟ้าขนองที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในภาคเหนือวันนี้
ดูเรื่องของฝนแล้วดูเรื่องของคลื่นค่ะ
วันนี้คลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะทั้งสองฝั่งเลย
ทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน
อุณหภูมิทั่วไปในประเทศตอนนี้นะคะ
ความร้อนเนี่ยมันค่อยมากขึ้นเรื่อยแล้ว
เพราะว่าฝนก็ไม่มีแล้วฝนก็ไปแล้ว
จะเห็นชัดเลยภาคกลางค่ะเป็นสีแดงแบบนี้
ส่วนภาคอื่นเห็นไหมคะภาคเหนือวันนี้จะเป็นสีเหลือง
เพราะเดี๋ยวมีฝนเข้ามารวมถึงภาคใต้
ส้มบ้างเหลืองบ้างเพราะยังคงมีฝน
ไม่ได้แดงแป๊ดถ้าแดงแป๊ดนี่คือร้อนมากจริงๆ